มาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน
เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลขายเกินราคา

บอร์ดสลากก็พยายามที่จะแก้ไขเรื่องนี้เนี่ย
ก็พยายามมานานแล้วที่สุดเมื่อวานนี้ก็มีมติคือ
จะรวมชุดขายกันเองดัดหลังพ่อค้าแม่ค้าที่เอา
สลากไปรวมชุดแล้วก็ขายเกินราคาเนี่ยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปสำรวจความคิดเห็นพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยด้วยเนี่ยนะคะ
ผู้ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลจังหวัดเลย
อำเภอเมืองเลยแล้วก็อำเภอด่านซ้าย
ซึ่งถือว่ามีผู้ค้าสลากมากที่สุดในประเทศค่ะ
ต่างก็บอกว่าไม่เห็นด้วยที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
จะมารวมชุดสลากเพื่อขายเอง
พร้อมกับเรียกร้องบอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของตลาดจะดีกว่า
เนื่องจากว่าจะทำให้ราคาแพงกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วการออกสลากรวมชุด
ก็จะไปตกกับยี่ปั๊วเหมือนเดิมอยู่ดี
สำหรับผมนะครับพี่ ถ้า กองสลากจะขายเองเนี่ย
ทำได้ครับแต่ว่าถ้ามาถึงมือผู้ขายเล่
หรือว่าคนเดินขายนะครับ ผมว่าราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ
เพราะว่ามันจะต่อมาเป็นทอดนับ

ยี่ปั๊วลงมาถึงคนเดินขายเลยนะครับเพราะว่า
คนเดินขายจังหวัดเลยนี่จะขายทั่วประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าไม่มียี่ปั๊วคนไหนไปเดินขายนะครับมีแต่คนจังหวัดเลยไปเดินขายนะครับ
ผมคิดว่าแปดสิบบาทนี่เป็นไป
ไม่ได้นะครับ
ไปดูอีกสักสองจังหวัดนะฮะมีกลุ่มผู้ค้าสลาก
อีกกลุ่มที่จังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็ชายนาฏ

สนับสนุนแนวทางของสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล

แต่ถ้าไปรวมชุดแล้วขายเพียงใบเดียวก็ไม่เห็นด้วย
เพราะว่าลูกค้าก็จะยกซื้อชุดเฉพาะเลขที่สวยเท่านั้น
ก็ทำให้เสี่ยงต่อการขาดทุนครับ
ถ้าเข้ารวมเป็นแบบห้าใบ

คือห้าใบรวมกันมาจ่ายให้คนหนึ่ง

แต่ว่าถ้าจะทำใบเดียวใบละสี่ร้อย

เพราะเราคนขายเรารู้ว่าใบเดียวเนี่ย
วันออกไม่มีใครมาซื้อหรอก
เรากระจายขาดทุนก็ยอม
เรากระจายขายใบละแปดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า

แต่ถ้าใบละร้อยใบละสี่ร้อยเนี่ยคือ ความเสี่ยงอยู่ที่แม่ค้าทั้งหมด
สำหรับการแก้ปัญหาการขายสลากกินแบ่งเกินราคา
เมื่อวานนี้หลังจากที่บอร์ดสลากเขามีมติออกมาคือ
เดี๋ยวจะทำสลากรวมชุดขายเอง

เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการทำประชาพิจารณ์กันก่อน
ว่าประชาชนเห็นด้วยไหมหนึ่งคำถามล่ะ
และถ้าเกิดว่าจะรวมชุดรวมชุดกี่ใบอย่างไร
อันนี้จะทำประชาพิจารณ์ประมาณช่วง เมษามิถุนา
แล้วก็จะได้ข้อสรุปสักประมาณกรกฎากัญญา
แต่ว่าเอาล่ะข้อสรุปว่าจะรวมกี่ใบเนี่ย
ก็คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปในสิ้นปีนี้แหละ
ปีนี้จะรู้กันถ้าเกิดขายได้ก็น่าจะเป็นปีหน้านะ
อันนี้ก็ต้องรับฟังกันทุกฝ่ายนะฮะ